ชักพี่หนุ่มกัญชัยคุณผู้ชมค่ะ
เป็นคนที่ให้คำปรึกษากับน้องนายก่อนจะมาถึงวันสิ้นสุดทางเพื่อน
แล้วทันทีที่น้องนายเปิดใจผ่านสื่อเสร็จปั๊บนะคะ
พี่หนุ่มบอกว่าในฐานะที่พี่นะเห็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์คู่นี้มาตั้งแต่แรก
มองแล้วมันแบบมันชื่นใจจริงมันอดชื่นใจไม่ได้
เพราะว่าพี่หนุ่มเนี่ยเคยบอกกับน้องนายเองด้วยนะว่า
คือเขามองนะผู้ใหญ่ในวงการมองแล้วดูคู่นี้อ่านขาดเลย
พี่หนุ่มบอกว่าอยากให้คบกับใบเฟิร์นจริง
แล้วก็เอ่ยปากชมด้วยว่าการให้สัมภาษณ์ของน้องนายนี่นะ
น่ารักมากเพราะว่าเป็นการให้เกียรติฝ่ายหญิงมากเลย
แล้วก็อยากจะให้กองเชียร์ทุกคนที่เอาใจช่วยนะคะ
ก็เป็นกำลังใจคู่นี้ไปก่อนไม่ต้องไปเร่งรัด

ให้ทุกอย่างเติบโตไปอย่างเป็นธรรมชาติ
ไปฟังเสียงพ่อสื่อของวงการเรากันหน่อยค่ะ

แต่ว่าโดยหลักมันก็อยู่ที่ตัวของนายเอง
คือต้องบอกก่อนว่านายเนี่ยเขาเป็นคนน่ารักมาก
เคยพูดกับนายตั้งแต่ก่อนนายที่แบบ

นาย พี่ว่าพี่อยากให้นายอะแบบ
คบกับไบร์ทนะอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่รู้สึกว่า แต่แต่พี่
แต่พี่ชอบในสิ่งที่นายสัมภาษณ์ในวันนี้นะ
เพราะพี่รู้สึกว่ามันเป็นการให้เกียรติผู้หญิงที่ดีมากเลย
พี่ว่านายก็คงไม่ไม่ได้
คงพูดออกมาคงไม่คงคิดแล้วว่า
คำตอบอะไรออกมาก็ตามแต่มันจะต้องไม่เสียความเป็นเพื่อน
อะไรก็แล้วแต่มันจะต้องไม่เสียความเป็นเพื่อนอย่าง
ที่บอกไปว่าพ่อสื่อคนนี้สนับสนุนเต็มที่คุณผู้ชมค่ะ
กองเชียร์ส่งเสียงเฮก็มีกันเยอะค่ะ
แต่ว่าคนที่อกหักนี่นะต้องบอกว่าน้ำตาตกกันเป็นแถวเหมือนกัน
เออเขาก็ผุดเพจทวงคืนกันยกใหญ่เลยคุณผู้ชมตีคู่กันมาเลย
ทวงคืนใบเฟิร์นทั้งทวงคืนนายนพัฒน์นะ
ทวงคืนนายนพัฒน์จากใบเฟิร์นพิมชนก
นี่เป็นไงชื่อเพจอย่างยาวอะ
โลแกนประจำเพจท่องไว้ให้ขึ้นใจคุณฟังดีนะ
สะพ้ายแม่หมูต้องหนูเท่านั้นจำไว้เลย

ส่วนคำคมบาดใจเขาก็มีคุณค่ะ
เขาบอกว่าใบเฟิร์นชนะขาดส่วนใบหนาดปาดน้ำตา
ช้ำคือเราอะคุณผู้ชมนะ
ส่วนของฝั่งน้องใบเฟิร์นหนุ่มเขาก็มีเหมือนกัน
ทวงคืนใบเฟิร์นพิมชนกจากนายนพัฒน์

เฮ้ยเป็นเพื่อนกันมันก็ดีอยู่แล้วป่ะ
หรือจะบอกว่าเรามาร่วมมือกันนะจ๊ะเหล่าชะนีทั้งหลาย
พวกเธอเอานายไปเลยส่วนลุงใบของแอดเอง

เออก็ต่างฝ่ายต่างทวงคืนกันไปคุณผู้ชมแต่พูดแบบนี้นะ

อันนี้คือเป็นเพจแบบขำกันเลยทั้งนั้นนะ

เชื่อเลยว่าทุกคนนี้นะอดที่จะดีใจกับข่าวดีของคู่นี้ไม่ได้
เราไม่รู้แหละว่าคำตอบเขาจะเป็นยังไงหลังจากนี้
แต่เชื่อว่าทุกคนยินดีแล้วก็สนับสนุนเชียร์ให้คู่นี้รักกันรักกันนะคะ